โนรากันหน่อย นะคะต้องบอกว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าเนี่ยเธอเนี่ยมีเชื้อสายของมโนราแต่ตัวเธอเนี่ยเป็นชาวมุสลิมนะคะแล้วก็มีอาการคล้ายๆกับถูกแฝงร่างเกิดขึ้นค่ะโอ๊ย

มุสลิมที่มีเชื้อสายมโนราเขาถูกแฝงร่างจากตายายมโนราได้เหมือนกันก็คือ ที่เขาก็บอกว่าก็เหมือนเป็นการรับองค์มโนรามาแล้วอะ เพราะจริงๆแล้วคือเชื้อสายมโนราเนี่ยมันก็สืบมาจากทางภาคใต้ซึ่ง พี่น้องชาวมุสลิมทางภาคใต้ก็เยอะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าศาสนาอะไรยังไงแต่เกี่ยวกับ ความเชื่อแต่ละท้องถิ่นแต่ละอืม ครับค่ะอาใช่ ค่ะอ๋อคนนะคะยังไงขอบคุณ TikTok นะของคุณรินลดาหกห้าสี่นะคะอืม ค่ะก็สืบสานสืบทอดกันต่อไปได้เป็น